พาไปเที่ยวจ้ะที่บุรีรำคุณผู้ชม
จังหวัดบุรีรำเขามีที่ท่องเที่ยวเยอะใช่ไหม

เป็นเมืองกีฬาเอยหรือว่าเป็นโบราณสถาน
แต่ตอนนี้ค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือ
เป็นอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมที่วิวนี่ดีดี
เหมาะกับการไปท่องเที่ยวพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง

แล้วก็สัมผัสอากาศที่เย็นสบาย
บริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยจราเข้มาก
อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำเนี่ยค่ะ
ซึ่งทางโครงการชลประธานจังหวัดบุรีรำ
เขากำลังพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์

ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละค่ะ
ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่ม
เอาอาหารมานั่งรับประทานกัน
ช่วงที่อากาศกำลังแบบสบาย
แล้วก็ชมความสวยงามของพระอาทิตย์
ที่กำลังตกดินสะท้อนไปที่ ผิวน้ำด้วยค่ะ คุณ อืมสวยมาก ครับ

ฟินเลยค่ะสำหรับบรรยากาศดีแบบนี้
แล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกกลับบ้านไปนะคะ

กำลังทุ่มงบประมาณเนรมิต
อ่างเก็บน้ำห้วยจราเข้มาก
แล้วก็ยังสร้างหอชมวิวความสูงถึงห้าชั้นนะคะ
สามารถเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบเลย

ปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ
ถือว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
ที่จะเชื่อมโยงกับอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดนะคะ
แล้วก็สอดคล้องกับการเป็นเมืองท่องเที่ยว
และเมืองกีฬาระดับโลกด้วย

เผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ก็จะได้ไปแวะชม ธรรมชาติอืม

บุรีรำเนี่ยโอ้โหเขาเป็นเมืองแห่งกีฬาจริงนะ
ค่ะแข่งมอไซค์ก็มีฟุตบอลก็มี